ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

รักเขามากเราก็ให้เขาหมด
เหลือแต่หยดน้ำตา หัวใจวิวก็ปลงเสียว่า เราเกิดมาใช้เวร ก็ผ่านไปแล้วสำหรับเพลงแรกนะครับ
ของนักสู้ชีวิตของเราวันนี้คุณบุญช่วยนะครับ
ก็มีอาการประมาบ้างตามปกตินะฮะ เป็นคน
ที่ เป็นคนนิ่งนะพี่บุญช่วยนะ

นะฮะร้องไปเรื่อยฟังแล้วก็
แม่เหมือนไม่มีอะไรติเลยนะคะ
วิวแชร์คุณแม่บุญเลย

เอาละครับ เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณบุญช่วยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ได้เลยได้วิวแชร์คุณแม่แล้ว

เงินหมื่น สำหรับฉันหาไม่ได้หรอกค่ะตลอดชีวิตเนี่ยเพราะแก่แล้ว
แล้วได้จากรายการนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ

หมื่นแรกได้มาแล้วอยากบอกอะไรกับแม่บุญไหมที่อยู่ที่บ้าน
แม่ หนูได้หมื่นหนึ่งแล้วนะได้แล้ววิวแชร์
เย็นเช้าหนูจะได้พาแม่ออกไปเล่นข้างนอกได้อากาศดีนะ

รักค่ะแม่หนูรักแม่นะ
คนเราค่ะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ค่ะแต่กับแม่
เราจะยังเป็นเด็กในสายตาแม่เสมอ
และตัวเราเองก็ยังเป็นเด็กน้อยของแม่เสมอเวลาอยู่ด้วยกัน
เห็นความเป็นเด็กมากเลยในตัวพี่บุญช่วยเวลาพูดถึงแม่นะ
เป็นเด็กตัวเล็กอยู่ในอ้อมกอดแม่ที่แสนอบอุ่นนะพี่บุญช่วย
ไปนอนกับแกนอนเล่นแกจะจับเกาหลังนอนนอนตะลุ
จะทำอย่างนี้มาตั้งแต่เล็กจำความได้จนกระทั่งอายุหกสิบ หรือหกสิบกว่าเนี่ย
แกก็ยังจะทำค่ะ ถ้ามีเวลาถ้าไปนอนเล่นใกล้แกกลางวันอย่างนี้

ก็เป็นความผูกพันของคนที่แม้จะไม่ได้เป็นสายเลือดเดียวกันนะครับแต่แกก็รัก
นี่แหละก็โชคดีของคุณยายบุญเหมือนกันนะคะที่รับอุปการะคุณบุญช่วยไว้
ยามที่คุณยายบุญท่านอายุเยอะจนไม่สามารถดูแลตัวเองได้
ก็ได้พี่บุญช่วยนี่แหละที่คอยดูแล ป่อนน้ำป่อนข้าวอาบน้ำเช็ดตัวดูแล
เป็นบุญของกันและกันยายบุญกับคุณบุญช่วยเนี่ย

ป้าเองนี่ก็เคยเกิดอุบัติเหตุมาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็มีเรื่องสุขภาพเหมือนกัน

เห็นในภาพชีวิตบอกทำงานอยู่แล้ววูบวูบไปไปหาหมอหมอว่าเป็น
โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ

ตอนรถชนมันขาข้างนี้มันไม่ดีค่ะ

ขับรถไปส่งข้าวเขาก็ทำโอค่ะเชื่อมเหล็กกลางคืน
ขับมอเตอร์ไซค์ไปรถพ่วงเฉียว
กลิ้งเป็นลูกขนุนเลย
เจ็บมากตอนนั้นแล้วรถพ่วงก็หนี
รถพ่วงสิบล้อคันใหญ่ๆเลยสิบแปดโอ้สิบแปด สิบแปดล้อ

มูลนิธิเอาไปส่งโรงพยาบาล

มันจะเกี่ยวกันหรือเปล่าหรือว่าเราปวดเพราะอายุเราก็ไม่รู้

งอได้ไหมงอ งอได้สุดไหม ลุกน่งลุกนั่งนี่เป็นไง ปวด ได้ค่ะได้ แต่ว่าถ้าสุดค่ะ ได้แต่ปวด ค่ะ ไหว้พระก็ต้องขัดสมาธิ
คือนั่งยองไม่ได้แล้ว เพียบไม่ได้ยองไม่ได้ ปวดเข่า
นะฮะ ก็ต้องรักษาต้องเยียวยากันไปนะครับถ้าได้เงินก้อนนี้ที่คุณบุญช่วยต้องการบอกเราไว้นะฮะ
บาทตอนนี้ได้ไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทน่าจะพอสำหรับค่าวิวแชร์แล้วก็ค่าแพมเพิร์ตเยอะเหมือนกัน
ค่ะ มาถึงเพลงที่สองมีมูลค่าสองหมื่นบาทตอนนี้ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยพี่บุญช่วย นะครับ
นะคะเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันก่อน
ก็มาถึงเพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท

เพลงนี้ยากง่ายกับพี่บุญช่วยยังไง

เท่ากับเพลงตะกี้นี้ ค่ะ

ตอนนี้สามารถหยุดได้แล้วคือไม่อยากแข่งต่อก็หยุดก็ได้หนึ่งหมื่นนะครับ
ตัวช่วยยังมีอยู่ถ้าไม่มั่นใจก็ใช้ตัวช่วยได้
แล้วตอนร้องอยากจะยืนหรืออยากจะนั่งครับ

ยืนร้องนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนร้องค่อยยืนนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองนะครับมูลค่า สองหมื่น บาท
คุณบุญช่วยครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้

สู้ครับ
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับเลือกใช้ได้ตลอดทั้งการแข่งขัน

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ
ถ้าไม่ใช้ก็ต้องร้องให้ถูกทุกคำอะ

พร้อมค่ะ ครับ มาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงนี้มูลค่า สองหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมาครับ โชคดีครับ สู้ค่ะ
ปริม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้
ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม
คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม
ข้ามเขตข้ามของกินน้ำคุณ มาพึ่งใบบุญเมืองสยาม เรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ
เรื่องชื่อลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน
คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณการ แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานไกลลืมของท่าน นั่นแน่ละคุณ
คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ
ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน สยามใจบุญ ยังยิ้มเสมอ